มองไปข้างหน้าเกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ

ท่านได้วิเคราะห์เอาไว้ในข่าวเที่ยงไทยรัฐวันนี้นะครับ
อาจารย์ชี้นะครับบอกว่ามีประเด็นที่น่าสนใจหลายเรื่องนะครับ
จากนี้ไปนะครับเพื่อไทยเนี่ยนะครับ
ก็น่าจะส่งคุณเศรษฐานะครับเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
แต่จะผ่านหรือเปล่าต้องรอรุ้นครับ
รอลุ้นนะครับเพื่อ แม่ให้เพื่อไทยคิด สี่ห้า วันนี้นะครับ

อาจารย์สุภาพนะครับวิเคราะห์บอกว่า
ประชาชนก็พอดูออกว่าสถานการณ์ขณะนี้
บีบให้ก้าวไกลกับเพื่อไทยปล่อยมือกัน
ขณะนี้ประชาชนหวังไว้ว่าเพื่อไทยจะจัดตั้งรัฐบาลได้
โดยมีพักเก้าไกลอยู่ในรัฐบาลด้วย
คุณพิธาไม่ได้เป็นนายกก็ไม่เป็นไรยังเป็นรัฐมนตรีได้
แต่ถ้าสถานการณ์ถูกบีบจากฝั่งสว
คือถ้ามีก้าวไกลก็ไม่เลือกไม่โหวตเรื่องนี้น่าหนักใจครับ
เส้นทางของการจัดตั้งรัฐบาลก็อยู่ในมือของเพื่อไทย
แน่นอน เพื่อไทยก็ต้องตอบตามหลักการว่า เดี๋ยวขอประชุมกันก่อน
ว่าจะส่งใครแต่อันนี้มันแง่แง่อยู่แล้ว ก็เป็นคุณเศรษฐา
ปัญหาคือคุณเศรษฐาจะผ่านไหม
นี่ข้อที่หนึ่งนะ ไม่ผ่านแล้วจะทำยังไง
ข้อที่สอง ข้อที่สาม
พรรคก้าวไกลกับเพื่อไทยเดินไปถึงจุดไหน

แต่ว่าถ้าสถานการณ์มันถูกบีบไปจนถึงว่า
ถ้ามีก้าวไกลแล้วไม่เลือก
ถ้ามีก้าวไกลแล้วไม่โหวตให้
ถ้าสถานการณ์มันบีบไปจนกระทั่งว่า ต้องปล่อยมือกัน อ้าวตรงนี้จะเป็นยังไง
พอมันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับสสอีสานนะครับของเพื่อไทยขยับเลยเร่งเลย
เร่งให้เพื่อไทยเนี่ยตั้งตัดก้าวไกลทิ้ง ตัดก้าวไกลทิ้งเพื่อจะได้จัดตั้งรัฐบาลให้ได้เสียที
ก็มีคำถามว่าถ้าเป็นแบบนี้จริงในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ย
เพื่อไทยอาจจะไม่มีที่ยืนแต่ฝั่งสสอีสานบอกไม่เป็นไรหรอก
ก็ตั้งรัฐบาลและรีบสร้างผลงานเดี๋ยวประชาชนก็กลับมาเชื่อมั่นในเพื่อไทยเอง
อันนี้อาจารย์สุภาพวิเคราะห์นะครับ อาจารย์สุภาพยังวิเคราะห์ต่อนะครับ บอกว่าความเป็นไปได้ทางการเมืองนะครับ ไม่มีที่ไหนอีกแล้วในโลกนะครับสำหรับการเมืองไทยประชาชนเลือกตั้งมาแต่กลับเป็นสวที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเป็นคนกำหนดเกม การเลือกนายกการจัดตั้งรัฐบาล
อยู่ในมือสวถึงขั้นสื่อต่างประเทศเนี่ยพากันตั้งคำถามว่า
ทำไมระบบการเลือกผู้นำของไทยเป็นแบบนี้เขาไม่เข้าใจ
ทำไมคนไทยยอมให้เป็นแบบนี้ปิดท้ายอาจารย์สุภาพบอกว่า
ปีนี้เนี่ยเป็นปีครบรอบ ห้าสิบ ปี สิบสี่ ตุลานะครับนะครับ ครั้งนั้นคนหนุ่มสาวลุกขึ้น
สู้เพื่อสิทธิเสรีภาพแต่บทเรียนขณะนั้นครับคุณผู้ชม
ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นสุดท้ายการเมือง ไทยก็ กลับมาวังวนอยู่ที่เดิม ช่วย กันดูแลประชาชน นะครับขอบคุณมากครับท่านประธา